พระเอกรุ่นใหญ่เลยนะคะป่วยมะเร็ง
คือหายหน้าหายตาจากวงการไปสักพักหนึ่ง

บอกว่าเท่าที่ทราบจากผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง

แต่กำลังรักษาและได้ยินข่าวว่ากำลังใจดีนะคะ
ผมเองก็ติดต่อไม่ได้เพราะว่าแฟนเขาดูแลอยู่
และคงไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โต
รวมไปถึงการรักษาเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ยังไงก็ส่งกำลังใจให้พี่เอกสรพงษ์ชาตรีด้วย

ไปสร้างวัดเลยแกไปสร้างพระองค์ใหญ่เลยเธอ
คือหลังถึงว่าพี่เอกไม่รับงานอะไรเลย
คือไปสร้างพระอย่างเดียวเลยเหมือนกับตัวเอง

อะตัวเองลุกก็เริ่มสร้างพระสร้างพระ
แล้วก็ทำบุญหน้าที่อาชีพหลักเป็นทำบุญไปเลย
ครับนะฮะขอให้อาการของพี่เอกดีวันดีคืนนะครับ
กลับมาเล่นหนังให้กับพวกเราได้ชมกันอีก

ใช่ เขาไม่รับอะไรเลยเพราะว่าเหมือนกับเริ่มรู้ว่าตัวเองป่วย
แล้วก็เหมือนแบบเท่าที่อันนี้เราก็ไม่ได้รู้จัก
เขาเป็นการส่วนตัวก็เหมือนกับเข้าทางวัดไปเลย